นักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยนะครับนี่แหละครับก็ตั้งเป้าผลงานให้ได้ดีกว่าเมื่อสี่ปีก่อน
กับการขันกีฬาเอเชียนพาราเกมครั้งที่สามครับ
นายบริษัทโคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
พร้อมด้วยนายจุตินันพิรมพักดีประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็นำคณะนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เข้ารับโอวาทจากผลิตประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ก่อนที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนพาราเกม
ครั้งที่ สาม ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ สาม ถึง สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ
ก็นายกรัฐมนตรีนะครับก็ให้โอวาทนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยในฐานะรัฐบาลและตัวแทนคนไทยนะครับ
ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่และประสบความสำเร็จในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ขณะที่นายจุตินันพิรมพักดีประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ
เปิดเผยว่าแม้ครั้งนี้เจ้าภาพอินโดนีเซียจะตัดการแข่งขันบางรายการออกไปเนี่ย
แต่ก็เชื่อว่าทีมไทยนั้นน่าจะอยู่ในอันดับที่เกาะติดสักอันดับห้าหรือไม่ก็อันดับหกนะครับ
แล้วก็เชื่อมั่นว่าผลงานจะเป็นอันดับที่หนึ่งในย่านอาเซียนนะครับ

ใช่ครับเพราะว่าครั้งที่สามเนี่ยเราส่งนักกีฬาไปแข่งขันในสามร้อยเจ็ดสิบสองคนนะครับ
ชัยในสิบเจ็ดชนิดกีฬาก็ตั้งเป้านะครับ
เป้าว่าจะทำผลงานให้ดีกว่าเมื่อสี่ปีก่อนที่เกาหลีใต้
ซึ่งจบอันดับหกทำได้ยี่สิบเอ็ดเหรียญทองสามสิบเก้าเหรียญเงินแล้วก็สี่สิบเจ็ดเหรียญทองแดงครับ
ก็ทีมงานนักกีฬาคนพิการของไทยก็ถือว่าชื่อเสียงระดับโลกนะ
ในระดับโอลิมปิกเนี่ยก็ไปแข่งขันมาด้วย
ใช่พาราลิมปิกเนี่ยเราก็ไปที่เหรียญทองมากันนะครับ